สา อิติสุขโต สมิชชิตา สัพพุ ทโธ นะโม พุทธา ยะหลวงพ่อ สมหวังสมดังปรารถนาเงินทองไหล มา ณ ชา ธุ ขอให้บุญ กุศลที่ ลูกทำในวันพระ ใหญ่วันออกพรรษา นี้ถึง พร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะพละ สา ธุ
คุณผู้ชมอิ่มบุญแต่เช้าเลยนะ
มาตักบาทค่ะตักบาทเทโวโรหณะออกพรรษา
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจกันแต่เช้าเลยนะคะ
เชื่อว่าใครหลายคนตอนนี้ก็เตรียมจะอิ่มอกอิ่มใจเหมือนดิฉันนะคะ
เพราะว่าเตรียมข้าวเตรียมของออกไปทำบุญตักบาทกัน
จากเข้าของที่จะเตรียมออกไปทำบุญตักบาทแล้วอย่าลืมพกร่มด้วยนะคะ
เพราะว่าเห็นไหมฝนมาตั้งแต่ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาและลากยาวจนถึงช่วงเช้าได้เลย
ช่วงวันนี้ค่ะใครที่จะออกไปทำบุญจุดไหนบ้างล่ะต้องเตรียมร่ม
จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้นะคะตีห้าสี่สิบเก้านาทีค่ะ
จะเห็นว่ามีฝนมาแล้วภาคเหนือตอนล่างค่ะ
แถวกำแพงเพชรพิษนุโลกพิจิตรและนครสวรรค์
ลากยาวจนถึงภาคกลางตอนล่างเลยนะคะ
รวมถึงภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออก
เป็นลักษณะฝนเยอะด้วยนะคะก็คือเป็นจุดสีส้มแดง
ช่วงนี้ฝนเยอะนะแต่ว่ายังคงป้วนเปี้ยนอยู่ที่เดิมค่ะ
นอกจากนี้ยังคงต้องเตือนพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
และภาคอีสานตอนบนจะเห็นว่าสีเขียวๆจางๆเหลืองๆนะ
เริ่มมาแตะที่ภาคเหนือแล้ว
เขียวแปลว่าอะไรคะคุณดาว

แสดงว่าจะมีหนาวปนฝนนะ
ใครจะออกไปทำบุญช่วงเช้าแบบนี้

หมายถึงภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนะ
ร่มเตรียมแล้วอย่าลืมเสื้อกันหนาวด้วยนะคะ
ฝนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ปัจจัยยังคงเป็นตัวเดิม
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
และภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑล

พาเอาความชื้นขึ้นมาเป็นฝน
น้ำฝนน้ำฟ้ายังคงเติมลงมา
ส่วนพื้นที่ที่เกิดฝนโอ้โหพื้นที่เดิมนี่แหละ
ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน

ป้วนเปี้ยนอยู่จุดนี้แหละค่ะทั้งวันเช้าเช้าเนี่ยอาจจะไม่หนักเท่าไหร่
แต่จะไปหนักช่วงเย็นจนถึงค่ำประมาณห้าโมงเย็นจนถึง สองถึงสาม ทุ่มได้เลยนะคะ
ใครที่จะไปทำบุญช่วงเย็นเวียนเทียนเอาแล้วทีนี้พกร่มไปด้วยค่ะ
ส่วนคลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ
ทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยสูง
โดยเฉพาะทะเลอ่าวไทยคลื่นไม่สูงเลย